เล่าเส้นเป็นเรื่อง on tour สัปดาห์นี้จะ on tour ไปค้นหาเรื่องราวของร้านเส้นระดับตำนานกันที่จังหวัดพิษณุโลก
พบกับเจ้าของตำนานร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาเจ้าแรกในพิศนุโลก
ร้านก๋วยเตี๋ยวป่าเจ้าเก่า ห้าสิบ ปี
ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่วัดจันทร์ป้าล้อม กับไก่ตุ๋นชิ้นยักษ์และร้านบะหมี่โบราณ สูตรเก่าแก่สมัยสงครามโลก
ในเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม เวลาเที่ยงตรงทางไทยรัฐทีวีนะจ๊ะ